คุณคือปลูกไว้ริมรั้ว
มันหายไปวันละลูกสองลูก
มองไปมองมาโอ้โหโกรนต้นเลย

ก็เลยต้องไปเปิดกล้องวงจรปิดดู

จับได้เลยนะฮะคุณผู้ชมไปดูคลิปวงจรปิดกันนะครับ
เดี๋ยวนะคลิปนี้ดิฉันเรียกว่าคลิปเด็ดได้ไหม

คือเจ้าของบ้านงงปลูกมะละกอริมรั้ว

แหมกะว่ามะละกอโตเดี๋ยวเอามาทำส้มตำซะหน่อย
ปรากฏว่าไม่ทันได้เด็ดมาทำส้มตำเอง
เพราะป้าคนนี้มาเด็ดไปทุกวัน
ทำให้เรียบร้อยแล้วป้าไปตำส้มตำเรียบร้อย

เหมือนถือเอามารองแบบต่อตัวเหมือนเก้าอี้ป่ะ

อนี่แล้วก็ปีนิดนึงแล้วก็เอื้อมนิดหน่อยนี่

บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาอีกสักลูกนึง
พรุ่งนี้ถ้าใครอยากกินส้มตำเดี๋ยวมาเอาดีกว่า
แต่ทีนี้เจ้าของบ้านจับโป๊ะได้แล้ว
จับได้แล้วนะฮะว่าใครมาขโมยมะละกอไป

ใช่ค่ะนี่คือดิฉันไปดูคอมเมนต์นะ

ป้าน้ำปลาร้าพอเปล่าปูพอเปล่า
คือติดลำโพงไว้ด้วยนอกจากกล้องวงจรปิดใช่ไหม
ติดไว้นอกบ้านเนี่ยพอป้ามา
สวัสดีคุณป้ามาอีกแล้วเหรอคะ

หรือไม่ก็นี่พิมพ์รูปคุณป้าแหละ
ไปติดที่ต้นมะละกอไว้เลย
ในระดับที่พอคุณป้าปีนแล้วมองเห็นรูปตัวเอง

หรือติดป้ายเอาไว้ดีไหมว่าจับปรับลูกละ สามพัน

แล้วเขาก็ว่าป้าก็เป็นคนแถวนี้แหละ

นะฮะเขาก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้นะแม้ว่ามันจะไม่ได้มีค่าอะไรมากมายนะมะละกอผลหนึ่งอะไรเนี้ยคือจริงๆแบ่งปันกันได้